ท้ายๆคสช.
เครื่องมือซึ่งวันนี้ศาลก็ พิจารณาไปตาม ตามเนื้อความ ตามกฎหมายแล้วว่าไม่ผิด
ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็สร้างความเจ็บช้ำความเจ็บปวด สำหรับเรามาไม่น้อย
ผมคิดว่าแล้วมาเจอช่วงนี้อีก
มันก็เป็นช่วงที่น่าตกใจว่ามันมีปรากฏการณ์การนำนำกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งอีก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะในส่วนของการเคลื่อนไหวทางการเมืองคดีนี้ถือว่าเป็นคดีที่แทรกขึ้นมาในช่วงนี้แล้วก็น่าน่ามีคำอธิบายนะคะเพราะว่าเหตุการณ์จริงๆในระหว่างทางจนกระทั่งถึงตอนนี้ประมาณสี่ปีแล้วนะคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากคำว่าจ้าคำเดียวสำหรับตัวผู้ที่ถูกกล่าวหาตอนนั้นก็คือคุณแม่

มายังไม่ต้องขึ้นศาลก็ได้นะคะในแต่ละช่วงของการกล่าวหาการรับแจ้งความอัยการสั่งฟ้องหรือแม้กระทั่งการสู้คดีในศาลอันนี้น่าศึกษาร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นผู้กล่าวหาหรือเป็นผู้ถูกกล่าวหาแม้กระทั่งคนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมก็ตามเพราะว่าคดีแบบนี้เนี่ยถ้าเราดูตอนนี้นะคะอัตราเร่งแล้วก็จำนวน

มาตลอดไหมว่าว่าเราจะไม่ถูกตัดสินว่าผิดหรอก ถ้าตัวเองมั่นใจเพราะเราก็จะบอกตัวเองว่าเราไม่ได้ผิดเราไม่ได้คิดอย่างนั้น เราไม่ได้คิดอย่างที่เขากล่าวหามา แต่พอเรามามาดูด้วยข้อกฎหมายหรือมาดูที่เขาตีมาในในบทความหรือว่าในสำนวนฟ้องอะเอ้าทำไมมันไปอย่างนี้ได้ ทุกวันนี้ก็เลยพูด ตลอดเวลาเลยว่าภาษาไทยมันดิ้นได้เนาะ อืม อืม อืม
คือมันสามารถแปลได้ อย่างคำว่าจ้ามันดูน่ารักสละสลวย ก็กลายเป็นคำที่รุนแรงได้ แต่ถามว่ามั่นใจไหมมั่นใจ มั่นใจในกระบวนการยุติธรรมอยู่
แล้วก็มั่นใจในตัวเองที่เราไม่ได้คิดอย่างนั้น
เราไม่ได้พูดอย่างนั้นไม่ได้พิมพ์อย่างนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ

สำหรับข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นกับคุณแม่ของจานิวนะคะ
คือลักษณะที่เกิดเหตุเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไป
คือมันจะเล่ากันแบบเล่าภาษาปากกันสั้น
ก็คือว่าแม่จานิวเนี่ยพิมพ์กลับไปหา หาอีกคนนึงนะคะ
ซึ่งเป็นเพื่อนของจานิวเนี่ยแม่ตอบกลับไปแค่คำว่าจ้า
ก็คือพิมพ์แค่สามตัวอักษรแหละใช่ไหมจ้า
แต่ว่าสิ่งที่ส่งมาก่อน นะคะสิ่ง ที่ส่งมาก่อน ค่ะมันเป็นอย่างมัน เป็น
อันนี้ที่ถูกกล่าวหาว่าหนึ่งหนึ่งสองนะคะเพราะว่าหมินถูกกล่าวหาว่าหมิน
แล้วแม่ตอบรับไปว่าจ้าแต่เวลาโดนโดนทั้งคู่
ตอนนั้นเนี่ยก็เลยมีคน อาจจะจะเรียกว่ายังไงเดี๋ยว
พูดถึงกึ่งตั้งคำถามกึ่งบอกไม่ถูกว่าจะเอาไปใช้ยังไง
ว่าเอ๊ะทำไมคำว่าจ้าถึงมาถึงคดีหนึ่งหนึ่งสองได้
ทีนี้เดี๋ยวให้แม่อธิบายมาที่จานิวก่อน
เรียนสัมภาษณ์จานิวมาตั้งแต่จานิวยังเรียนไม่จบนะคะ

มาวันนี้มาสัมภาษณ์แม่เอาเดี๋ยวลูกเล่าให้ฟังก่อนว่าตอน
ที่สู้กันในในศาลเนี่ยนะคะตอนนั้นมั่นใจไหมว่าแม่น่าจะสู้คดีชนะคะ
ก็คือในส่วนหนึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าถ้าในถ้าเราพูดโดยตามหลักกฎหมายเนี่ยผมมั่นใจ
แต่ถ้าพูดโดยสถานการณ์เนี่ยเราไม่รู้ว่าเราเห็นอะไรที่มันมีการใช้กระบวนการกฎหมายที่ค้านสายตาผมมาโดยตลอด
แล้วผมก็เจอมาในกระบวนการศาลตลอดมันก็ทำให้รู้สึกว่าเราจะมาเราจะมามันจะมาแพ้คดีไอ้ตรงจุดนี้หรือเปล่า
ตรงการใช้กฎหมายแบบดิ้นได้นะครับหรือการพลิกแปลงจนถ้าเป็นไม่เป็นไปตามตัวบทกฎหมายเนี่ย
ตามตามการอธิบายตามตัวบทเนี่ยอันนี้เราหวั่นใจตรงนี้มากกว่า
เพราะที่ผ่านมาผมเจออะไรที่มันค้านสายตามาตลอดกับการที่
จริงจานิวนี่คือรัฐศาสตร์ถูกไหมจานิวเรียนรัฐศาสตร์มานะคะ
แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยคดีเขาเยอะมากแล้วก็เรื่องเยอะอะ
จนถึงปัจจุบันก็ยังเยอะอยู่นะคะอ่าทีเนี้ยพอมาเป็นเรื่องของแม่เนี่ย
พูดตรงไปตรงมานะเพราะว่าจานิวก็ให้สัมภาษณ์ในข่าวอยู่เยอะอยู่แล้วว่า
ส่วนหนึ่งเชื่อว่าเราเชื่อว่าคงเป็นเพราะเป็นแม่จานิว
เลยมาถึงจุดนี้ยังมั่นยังมั่นใจหรือยังคิดแบบนั้นอยู่ไหมคะ
มั่นใจอยู่ตลอดนะฮะมั่นใจเพราะว่ามันก็ต้องเป็นผลจากการที่ผมเนี่ย
มีการเคลื่อนไหวในการประเด็นการต่อต้านนะครับคณะรัฐประหารคอสชตอนนั้นอย่างเข้มข้น
ผมก็ยืนยันจุดยืนตรงนี้มาโดยตลอดนะฮะแล้วผมเองก็มีการที่แสดงออกอย่าง
อย่างอย่างไม่อย่างไม่ไว้หน้า เขาแน่ผมก็ต้องผมพูดตรงนี้แน่
หลายครั้งหลายอย่างมันก็ทำให้เขารู้สึกสูญเสีย
ความสูญเสียหน้าเสียหน้าครับซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ผมทำมาทำมาตลอดกับ
เพราะผมไม่ยอมรับในความชอบทำของเขาและนี่คือสิ่งที่มันก็เกิดขึ้นว่า
หาช่องครับก่อนหน้านี้ผมพูดตรงตรงอันนี้ผมไม่เคยพูดเห็นว่า
ว่าก่อนที่จะมีกรณีแม่ผมเนี่ยก็มีการพยายามจะข่มขู่ว่าจะใช้มาตราหนึ่งสองกับผมอยู่แล้ว
เอาข้อความโพสต์นั้นโพสต์นี้มาบอกผมบอกถ้าคิดว่าเข้าก็เอาให้มันเข้า
เราก็ไม่คิดอะไรมากตอนนั้นก็ผมบอกเอาสิคิดว่าเข้าก็เข้า
จนท้ายสุดหวยมาลงเอยที่แม่ผมซะอย่างนั้นนะฮะในตอนตอนก่อนที่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาที่คุณอานนท์นะคะตอนก่อนที่จะจะเกิดวันที่เรารู้ว่าเราโดนแจ้งความ
ถูกกล่าวหามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยแม่มีสัญญาณอะไรมาก่อนไหมว่า
สิ่งที่จานิวไปทำหรือแม้กระทั่งอะแม่เองก็เหมือนกับไม่ได้ห้ามปรามลูกนะ
พูดกันง่ายนะคนอื่นมองก็แบบทำไมปล่อยลูกทำขนาดนี้
คือมันมีสัญญาณมาก่อนไหมว่าถึงวันหนึ่งคดีจะมาถึงตัวแม่ค่ะ
ถ้าถามว่ามีสัญญาณเตือนไหมแม่รู้สึกว่าแม่โดนคุกคามอยู่แล้ว
แต่ก็ไม่นึกว่าจะต้องโดนสามตัวถึงแบบหนึ่งหนึ่งสองแต่แบบ
ที่บ้านโดนข่มขู่โดนคุกคามตลอดทหารไปที่บ้านบ่อยมาก
ตำรวจไปบ่อยมากจนแม่ถามว่ามาทำไมนักหนาอะไรอย่างเงี้ย
บ้านแม่ไม่ได้ทำอะไรผิดนะอันนั้นเราก็รู้สึกว่าเราใช้ชีวิตไม่ปกติแล้ว
แต่เขาบอกว่าทำไมปล่อยลูกไปทำอย่างนั้นแล้วก็เลยถามอ้าว
ลูกฉันไม่ได้ค้ายาไม่ได้ฆ่าคนตายนะมันปล่อยให้มันพูดของมันไป
มันจะไปไหนก็เรื่องของมันคือแม่ก็เลี้ยงลูกอย่างนี้แล้ว
แค่ถามว่าไปที่ไหนกลับเมื่อไหร่จบให้ทำกับข้าวรอไหม
เราทำหน้าที่แม่เราแค่นั้นแต่ถามว่ามีสัญญาณเตือนไหม
เราก็ไม่คิดว่าจะโดนหนึ่งหนึ่งสองแต่เราโดนคุกคามบ่อยมากจาก
จากทหารแล้วก็ตำรวจจริงที่บ้านอยู่กันเนี่ย
คือถ้าถ้าบอกว่าเป็นเป็นความน่าห่วงใยนี่น่าห่วงใยทุกคนเลยนะบ้านคุณอะ
ใช่เพราะว่านิวไม่ได้อยู่บ้านช่วงช่วงที่นิวทำกิจกรรมนิวจะอยู่หอ

เพราะว่าคือมันอยู่ในข่าวทั้งหมดเลยเพราะว่าที่ไปเวลาไปก็จะเจอเนี่ย
เจอยายสาวเจอแม่เจอยาย
เจอบ่อยคือยายเพราะว่ายายจะอยู่บ้านตลอดแต่อย่างเด็กบางทีเขาก็ไปโรงเรียนแม่ทำงาน
แต่จะเจอยายตลอดจนยายต้องบอกนิวว่ามึงไปคุยกับทหารให้รู้เรื่องแล้ว
ไม่ต้องให้มันมาบ้านแล้วนะอะไรอย่างนี้ปูไม่รู้จะตอบอะไร
คือยายเขาก็พูดภาษาของเขาไปไงว่ากูไม่รู้จะคุยอะไรกับมันอะไรอย่างเงี้ย
ยายบอกไหมบอกให้ไปเตือนลูกหน่อยแบบพอแล้ว
เขาก็บอกแล้วแต่แม่ก็บอกว่าแม่นิวมันโตแล้วปล่อยมัน
นิวไม่ได้ไปกระโดดหนังยางจะได้ไปห้ามนิวเลิกเล่นแล้วกลับบ้าน
ปล่อยมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกสงสารมันเวลาดูข่าวแล้วเห็นเขาลากมัน
อะไรมันอะสงสารมันเขาก็บอกว่า จริงจริงยายต้องสงสารคนลากนิวด้วยนะ
อืม กระเซาเล่นนะคะกระเซาเล่นจะได้ไม่เครียดเพราะว่าเอ่อ
สี่ปีมันน่าจะหนักหนามากสำหรับครอบครัวครอบครัวหนึ่งเดี๋ยวกลับมาลงรายละเอียด
ฉันมาที่อานนท์ก่อนค่ะคุณอานนท์ เอ่อที่ที่เราเลือกคดีนี้ขึ้นมาเนี่ย
เพราะว่ามันอยู่ในจังหวะที่ในช่วงสองสามสัปดาห์นี้เราจะเห็นการการแจ้งหนึ่งหนึ่งสองกับแกนนำนะ
ตอนนี้อยู่หลายคนจำนวนมากแล้วก็ที่ขึ้นมาคือตวัดกราฟขึ้นมาอีกก็คือเมื่อวานนี้
คือคุณซายซึ่งแปลกมากในในแปดคน ซายเจริญปุระเนี่ย
เป็นคนที่เข้าหนึ่งหนึ่งสองด้วย เขาเรียกอะไรอะดิฉันจะเรียก
ไม่รู้จะเรียกว่ามันเป็นเพราะข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายที่ที่คุณมีคำอธิบายไหม
ไอรอตามหนึ่งถึงสองมานะ หลายครั้งมันก็อธิบายยากนะฮะ
แต่ว่าอย่างกรณีคุณซายที่ผมเห็นสำนวนแวบคือยังไม่ได้ดูแบบเต็ม
เข้าใจว่าเขาไปดึงจากโพสต์คือคุณซายเนี่ยไม่ได้ขึ้นเวที
คือกรณีคนอื่นเนี่ยส่วนใหญ่จะขึ้นเวทีกันส่วนจะปราศัยเข้าหรือไม่เข้า
อันนี้ต้องไปดูในรายละเอียดของของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่า อันหนึ่งที่เห็นในสำนวนก็คือเขามีการใช้คำว่าร่วมกัน
ก็คือเจ้าที่รัฐเนี่ยมองว่ามันเหมือนกับเป็นการทำเป็นขบวนการ
เป็นการแบ่งหน้าที่กันทำคนนู้นทำอันนี้คนนี้ทำอันนั้นอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็ ไปดึง ข้อความที่ปราศัยบางตอนมาอะไรเงี้ยว่าเอออันนี้อาจจะเข้าอะไรเงี้ยครับ
ก็เลย เป็นผลออกมาถึงแปดคนที่ที่เราเห็นเมื่อวาน
ซึ่งผมก็ไปสังเกตการณ์อยู่ที่หน้าสอนอนะครับ ในส่วนของข้อเท็จจริงที่คุณอานนท์บอกนะคะ
คือแต่ละคนเนี่ยจะเป็นคนที่พูดหมดเลยคือเป็นคนที่พูดเกี่ยวกับเกี่ยวเกี่ยวข้องกับ
เนื้อหาที่มีความเกี่ยวเนื่องกับสถาบันนะคะหรือว่าเอ่อ
กฎหมายต่างนะคะหรือว่าสิ่งต่างที่อยู่ในโครงสร้างสังคมนะคะ
ที่เกี่ยวเนื่องทีนี้อันนี้เข้าใจได้นะคะแต่ว่าข้อที่จริงไปสู้กันนะอ่า
เข้าใจได้ว่าทำไมถึงเป็นที่มาของเจ็ดคนแต่ของคุณซายเนี่ยอย่างที่บอกคือ
เราเห็นตัวเอกสารว่ามีการพูดถึงเรื่องของการโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดีย นะคะเอ่อ
แล้วก็มีบวกเข้าไปบอกว่าเหมือนกับคำว่าร่วมกันเนี่ยแหละคือคุณซายสนับสนุนคนที่เหลือ
เมื่อวานนี้ที่หน้าสอนอนี่ตกลงเข้าใจตรงกันแล้วหรือยังกับกับเจ้าหน้าที่อะ
ว่าตกลงอันไหนกันแน่อันที่โพสต์หรือเป็นเพราะว่าพฤติกรรมคือ
ไปร่วมสนับสนุน คนพูดผมคิดว่าเขาเขียนคลุมๆมาก็คือว่ามันมีเรื่องไอ้ข้อความด้วย
แต่ทีนี้ก็อาจจะมีเรื่องของการสนับสนุนซึ่งอันนี้อาจจะต้องไปดูกันในชั้น
การสืบพยานว่ามันมีการไปถึงตรงนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่า
แต่ว่าถ้ามันไปถึงตรงนั้นเนี่ย มันก็จะกลับมากับคำถามว่าอย่างนั้นแปลว่า
คนที่ไปชุมนุมทั้งหมดเท่ากับว่าเขาเห็นด้วย
กับข้อเสนอทั้งหมดหรือเปล่าผู้ชุมนุมคนอื่นจะผิดด้วย
เพราะไปสนับสนุนคุณไปชุมนุมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มันก็อาจจะย้อนกลับมาถึงคดีของแม่ที่เป็นจ้า
ตอนแรกคือผมได้ไปดูสำนวนในส่วนที่เป็นการบันทึกการแจ้งข้อข่าวหาตอนชั้นตำรวจเนี่ย
ก็คือมีการบรรยายในลักษณะว่าไอ้คำว่าจ้าเนี่ยเหมือนกับว่าเออ
คล้ายกลับไปรับรองไปเห็นด้วยอะไรอย่างนี้ก็เป็นการต่อไป
แปลว่าเมื่อคุณเห็นด้วยคุณก็จะมีความผิดด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
มันจะเป็นการสร้างบรรทัศน์ทางกฎหมายแบบนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คืองั้นแสดงว่าเรียนเห็นประเด็นคล้ายกับที่คุณอานนท์เห็น
คือว่าคดีแม่จานิวกับคดีของทรายเจริญปุระมันมันมีมิติบางอย่างที่มันใกล้กันมาก
ครับแต่ว่าอันนี้อาจจะต้องไปดูรายละเอียดว่าในการชั้นฟ้องเนี่ย
เขาเอาข้อความในโพสต์เฟซบุ๊กมาด้วยหรือเปล่าแต่เข้าใจว่าสุดท้ายแล้วพอไปสืบ
ก็จะต้องมีการแตะไปถึงประเด็นว่ามีส่วนร่วมในขบวนการอย่างไร
สนับสนุนอย่างไรอาจจะไปถึงตรงนั้นก็ได้
อ่าเพราะเห็นมีการบรรยายพูดถึงว่าอาจ
แต่ว่าอันนี้ในห้องข้อกฎหมายคือเข้าใจว่ามาตรานี้อันนี้ยังเป็น
ต้องไปถกเถียงกันต่อว่า มันเป็นความผิดที่มีลักษณะของการร่วมกระทำหรือเปล่าเป็น
หรือว่าเป็นความรับผิดชอบเฉพาะตัวว่าใครเป็นผู้พูด ก็ต้องรับผิดชอบตรงนั้นไป

เพราะว่าคนอื่นที่ไปชุมนุมเขาก็อาจจะไม่ได้พูดอาจจะไม่ได้แสดงความเห็นประเด็นนี้
แล้วเราก็ไม่สามารถไปตีขลุมว่าทุกคนจะต้องเห็นเหมือนกันในประเด็นนี้หรือเปล่าครับ
ทีนี้ค่ะคุณอานนท์ถ้าย้อนย้อนกลับไปที่ไอลอได้มีการบันทึกความคืบหน้า
คดีของแม่จานิวเนี่ยมันมีความเฉพาะหรือมันมีมันมีประเด็นที่น่า ที่ โดดเด่นที่สุดอ่า ที่น่า สนใจ ครับ
น่าสนใจก็คือจะเป็นเรื่องของการได้มาซึ่งข้อความในการกระทำความผิด
อันนี้มันก็แน่นอนมันเห็นเจตนาชัดเจนว่าโอเคคุณต้องการที่จะสื่อสารอย่างนั้นกับสาธารณะ
แต่กรณีนี้มันเป็นการแชทการแชทก็คือเหมือนเป็นการพูดคุยกันเป็นการส่วนตัว
ซึ่งการได้มาเนี่ยคือ หลังจาก คนที่เป็น คดีอีกคนนึงคือคุณบุรินเนี่ยเขาถูกจับไปก่อน
แล้วมันไม่ได้เป็นการจับมาที่สถานีตำรวจ
เพื่อมาตั้งข้อกล่าวหาแบบเป็นตามระบบงาน
เป็นการเอาไปเข้าค่ายเจ็ดวัน
เพราะคดีของแม่เกิดในยุคของที่คอสชยังอยู่
มีการใช้คำสั่งสามทับห้าแปดซึ่งให้อำนาจเจ้าที่ทหาร
ในการควบคุมตัวบุคคลที่อาจจะกระทำความผิดเกี่ยวกับความมั่นคง
ได้เจ็ดวันเพื่อในเพื่อสอบถาม

ก็คือคุณบุรินคุณบุรินที่ที่เป็น ถูกดำเนินคดีคนเนี่ย

ว่ามีการไป สอบสวนขยายผลแล้วก็มีการเข้าถึงโทรศัพท์
แล้วถึงได้มาติดตามต่อว่าเป็นคุณแม่ของจานิวไปครับ

ใช้อำนาจในการคุมตัวตามคำสั่งหัวหน้าคอสช.
ซึ่งจากตรงนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ทำการขยายผล
แต่ว่ามันก็มีคำถามเรื่องว่าการไปเข้าถึงแชทเนี่ย

เพราะถ้าใช้ตามพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะต้องมีการ ไปเข้าถึง ขอหมายสารก่อน

ก็ยังเป็นคำถามอยู่ว่าตกลงได้มายังไงอะไร
ซึ่งจริงแล้วในข่าวก็ลงรายละเอียดเรื่องนี้ถูกต้องไหมคะ
คือว่าคุณบุรินซึ่งเป็นเพื่อนของจานิวใช่ไหมโดนไปก่อนแล้วข้อความที่โยงมาถึงแม่ค่อยมา
ซึ่งย้ำนะคะคุณผู้ชมคือข้อความที่แม่ไปเขียนจ้าเนี่ยแล้วโดนเนี่ยนะคะ

ซึ่งสมัยก่อนมันไม่มีการสร้างกลุ่มไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ก็มีการแชทกันสองคนแค่นั้น
แต่ว่าแม่ไม่อ่านก็แชทมันก็ต้องอ่าน

เมื่อเราเหลือบตาไปมองมันก็ขึ้นว่าอ่านแล้ว

คำว่าจ้าก่อนจะก่อนจะได้คำว่าจ้ามาแล้วโยงไปแม่เนี่ยนะคะ

ที่เข้าไปตรวจในแง่ของการแชทซึ่งถ้าเขาเข้าได้เขาต้องตรวจนะคะ
ก็พอเข้าใจพฤติกรรมของเขาได้แต่ทีนี้มันไปเป็นแชทที่แม่คุยด้วย
คืออีกชั้นหนึ่งก็คือว่า ไปเข้าอินบล็อกแล้วเห็นแม่ตอบ
เนี่ยถึงได้เป็นจ้าเนี่ยอีกมุมหนึ่งซึ่งก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้วเนี่ย
เข้าไปจนถึงจ้าได้เนี่ยมันกี่ชั้นกันแน่นะหมายถึงว่าโดยอำนาจกฎหมายใช่ไหมคะ
ซึ่งอันนี้คือข้อต่อสู้ไหมคะจานิว ว่าแบบ เข้าเข้าเครื่องได้ยังไง
มีหมายสารไหมเข้าไปแล้วไปดูอินบล็อกแล้วก็เนี่ยไป เก่าหาหนึ่งหนึ่งสองกับแม่
แล้วเขาแล้วพอหลังจากนั้นตำรวจเขาก็ไปยึดคอมพิวเตอร์ที่บ้านด้วย
พิวเตอร์ด้วย ซึ่งอันนี้เขาใช้อำนาจอะไรในการเข้าถึงคะ
เขาก็อ้างแต่ตามคือตอนนั้นก็เป็นอำนาจตามประกาศคำสั่งคอสช ช่วงคอสช.

โอเคจะบอกว่าทางบูรินอินตินที่เป็นที่เขาโดนมาตราหนึ่งสองมาแล้วเนี่ยนะฮะ

แต่ถามว่าการอยู่ภายใต้การควบคุมตัวของทหารเจ็ดวันอย่างนี้นะฮะ
จะมาถามหาความยินยอมแบบสมัครใจแบบโอ้ยินดีอย่างเต็มที่
เพราะวันวันนี้เขามาควบคุมตัวคือลากขึ้นรถไป
โดยไม่มีการบังคับขู่เข็นให้แค่บังคับให้เซ็นว่าไม่มีการ
แต่ว่าในกระบวนการระหว่างนั้นใครจะไปรู้ใช่ไหมฮะ
ในกรณีของบุรินเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือในข่าวมีการบอกไว้ว่า
คือเจ้าตัวยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนให้อันนี้เอาเอาในข่าวก่อนนะ อ่าฮะ
แล้วก็ในส่วนของอินบ็อกซ์เนี่ยนะคะพอคุยกัน

เรายังไม่ไปถึงคำว่าจ้ามีความหมายอย่างไรในตัวเองนะคะ

กล่าวหาเนี่ยอยู่ในอินบ็อกซ์นะคะก็คืออยู่ใน
การการคุยกันส่วนตัวสองคนแต่ทีนี้
เพราะฉะนั้นคือการไปพบว่าถ้ามีสองคนคุยกันเรื่องนี้

ครับก็คือมันเป็นกฎหมายเขาเรียกอาญาแผ่นดิน

จากนั้นการดำเนินการจะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่

ไปร้องทุกข่าโทษกับเจ้าหน้าที่ว่าโอเคพบเห็น

เพราะฉะนั้นไม่ไม่ได้แปลว่าแม่จานิว
จะต้องไป เขียนในเฟซบุ๊ค

ก็คือผมยกตัวอย่างถ้าสมมุติว่าเป็นกรณีเช่น
คนพูดคุยกันสองคน นะครับ

สามารถทราบว่าโอเคมีการกระทำบางอย่าง
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการกระทำของคนสองคน
อยู่ในบ้านแล้วมันบังเอิญไม่มีคนได้ยินเนี่ย

เมื่อรัฐไม่รับรู้มันก็ไม่เกิดคดีอะไร

ในที่ระโหฐาน มันจะต่างจากอันนี้

ซึ่งมันก็จะทำให้มันมีความเสี่ยงที่

คือถ้าสมมุติว่าคนสองคนพูดคุยกันเนี่ย
บันทึกไว้ถ้าไม่มีคนได้ยินมันก็จะจบอยู่ตรงนั้น

เคยมีการสนทนาอันนี้เกิดขึ้นอะไร
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าถ้าปรากฏอันนี้เนี่ยนะคะ

จากนั้นก็เป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะต้องไปดูว่า
ผิดกฎหมายหรือเปล่าแล้ว ดำเนิน การต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ แต่ แต่ก่อนจะมาถึงขั้นนี้เนี่ยก็คือว่าเข้าได้อย่างไรถูกไหมที่เราคุยค้างกันไปเมื่อสักครู่นี้คือเข้าได้อย่างไรแต่เอาละอย่างที่เราเข้าใจกันก็คือว่าตอนนั้นอยู่ในช่วงอำนาจคสชใช่ไหมคะทีนี้พอชั้นที่สองคือว่าพอมีคนพบแล้วเนี่ยนะคะแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าเขาเข้าไปได้
อย่างไรใช้หมายสารไหมหรือกระบวนการเป็นอย่างไรสามคือการตีความว่าจ้า ผิดแต่ไม่ได้อยู่ดีแล้วจ้าแล้วผิดนะคะคือข้างบนเนี่ย
กล่าวหาไปแล้วว่าผิดคนที่จ้าเลยถูกกล่าวหาว่าผิดไปด้วยใช่ไหมคะซึ่งไอ้คำว่าจ้าเนี่ย
เห็นในข่าวก็ลงรายละเอียดไว้บอกว่า
ก็ตั้งห้านาทีกว่าจะมาจ้าใช่ไหม
อ่านไปแล้วห้านาทีกว่าจะมาจ้าใช่ไหมคะ บางบางบาง
บางประโยคบางบรรทัศน์ที่เขาส่งมา

เพราะว่าเขาจะมีมาสามบรรทัศน์ แล้วก็จะทิ้งช่วงห้านาที

เขาก็บอกมันแสดงถึงความอึดอัดของเรา

หมายความว่าจ้าแต่ก่อนที่เขาจะมาพูดว่า

พรุ่งนี้ไปกินข้าวด้วยกันนะห้าโมงเย็นเจอกันนะจ้าจบ
ไม่ต้องต่อแล้วรู้เรื่องจบอะไรอย่างนี้

และเจตนาของแม่วันนั้นคืออยากจะจบอยากจะจบ

แต่มันต้องออกแบบสละสลวยนิสัยคนไทยไงขี้เกรงใจ

บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นก็จ้าเอาไว้ก่อนอ่าค่ะตอนตอน
ตอนที่มีเรื่องนี้เนี่ยจานิวรู้อยู่แล้วไหมคะ
ว่าเพื่อนเนี่ยมีการส่งข้อความมาคุยกับแม่บ้าง
ถ้าก่อนหน้านี้ไม่ทราบมาทราบว่าวันที่มีวันที่มีการดำเนินคดีแล้ว
แล้วเขาเป็นคนคุยกับหลายคนไหมคะคุณบุรินอะ
โอ้คุยเยอะครับเขาก็คุยไปเรื่อยคุยได้กับผู้คน
เขาเป็นคนที่จะมีนิสัยจะชวนทุกคนคุยได้
ไม่นานเราก็เห็นว่าเขาเป็นมวลชนที่ร่วมกิจกรรมกับนิว
ก็เลยรับเพื่อที่จะเออไว้ส่งข่าวสาร
แม่นิวโดนจับอะไรอย่างเงี้ยเราก็หวังไว้แค่ตรงนั้นหวัง
ฝังกับลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านิวไม่ได้รู้หรอกว่าเขาคุยอะไรกับแม่ตรงนี้ไม่ได้รู้
แต่รู้ว่าคุยกันบุรินแอดมานะอะไรอย่างเงี้ยรู้ค่ะแล้วแล้ว
จานิวรู้จักกับคุณบุรินนานหรือยังก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ อ่าก็รู้จักในตั้งแต่ช่วงก่อน
ปีห้าแปดนะฮะช่วงปีห้าแปดก็ทำกิจกรรมมา เราปี เราเราปีสักเราเราปีได้ไหม
ครับ ซึ่ง อันนี้ฉันไม่แน่ใจว่าข้อเท็จจริงนี้ มันจะมีผลต่อคดีไหม
แต่ว่าคือ สิ่งที่คุณบุรินคุยกับแม่เนี่ย แล้วทำให้แล้วแม่ตอบคำว่าจ้าไปเนี่ยนะคะ
แล้วกลายเป็นถูกกล่าวหาเนี่ยคือจากในช่วงนั้นนะในช่วงนั้นเนี่ย
มีใครที่ถูกกล่าวหาเหมือนแม่อีกไหมจากข้อความของคุณบุริน
ไม่มีที่เชื่อมโยงกับข้อความคุณบุรินไม่มีค่ะไม่มีเลย
แล้วตำรวจหรือทหารหรือที่ฉันจะถามว่าเป็นตำรวจทหารหรืออายการก็แล้วแต่นะคะ
ที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ยได้บอกไหมว่ามีคนอื่นอีกไหมที่อยู่ในอินบ็อกซ์แล้วคุยกันในช่วงนั้น
ไม่มีค่ะ เขาไม่ได้แจ้งว่ามีคนคุยอีกไหม ไม่มีคือเขาไม่ได้บอกเลย
จับคนอื่นอีกไหมเขาไม่ได้บอกแต่เขาได้บอกว่าเขาเจอการสนทนาระหว่างแม่กับบูริน
อ๋อค่ะ มีแม่คนเดียวเลยเหรอ คนเดียว คนเดียว คาดว่าแม่อ่า
เท่าที่คุณรู้จักเพื่อนคุณก็ได้คือสมมุตินะคะว่าถ้าสมมุติสิ่งที่คุณบุรินเขาคุยตอนนั้นกับแม่คือ
คือแบบนี้คุณคิดว่าเขาจะคุยกับแม่คุณคนเดียวหรือว่าเป็นไปได้ที่เขาก็อาจจะคุยกับเพื่อนฝูง
คนอื่นอื่น น่าจะคุยกับเพื่อนฝูงคุยกับคนอื่นใน อาจจะเป็นประเด็นในหลายหลายเรื่องเพราะคุยเขา
เขาที่ถามมาหลายคนก็บอกรู้จักกันผ่านเฟซบุ๊คกันเนี่ยชวนคุยกัน อ่า คือที่ถามอย่างนี้คือดิฉัน
คือไม่อยากจะจับผิดว่าเป็นเพราะเป็นแม่จานิวเท่านั้นหรือเปล่าเลยทำให้เรื่องนี้มาถึงจุดนี้
คือแม่ก็เข้าใจว่าถ้าเขาชอบคุยเรื่องนี้เขาคงไม่คุยกับแม่คนเดียวหรอก
เขาอาจจะต้องคุยกับคนอื่นที่สนิทกว่าแม่ด้วยซ้ำ
แต่เพียงแต่ว่าคนนั้นอาจจะเป็นตะศรีตะสายเยมาเยมีซึ่งไม่ได้มีผลอะไร
แต่พอมาจ๊ะอ้าวนี่แม่จานิวก็เลยงัดออกมา
ตรงนั้นค่ะค่ะทีนี้ในในข้อต่อสู้ที่ทำให้ให้แม่เอ่อ
ได้รับอิสรภาพมาจากคำเก่าหาทั้งหมดนะตอนนี้เนี่ยนะคะ
ก็คือว่าคำว่าจ้าของแม่มีความหมายเท่ากับการตัดบท
ไม่ได้หมายความว่ายอมรับหรือว่าเห็นด้วยหรือสนับสนุนความคิด
ที่คุณบุรินส่งมามาแนวนี้ใช่ไหมคะคำพิพากษามาแนวนี้นะ
แม่ก็ยืนยันมาตั้งแต่วันแรกที่ไปมอบตัวแม่ก็บอกว่า
ที่พูดจ้าไปคืออยากจะให้มันจบอยากจะตัดบทว่าโอเคจบอะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่เขาบอกไม่ใช่คุณจ้ามาแสดงว่าคุณเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูดมา
อะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกไม่ไม่ใช่ดิถ้าถ้าเห็นด้วยเราก็กดไลค์เราก็โอเค
เราก็อะไรไปแล้วสิอะไรอย่างนี้
ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นการร่วมแล้วก็ทำไมไม่ห้ามปาม
แต่จริงเดี๋ยวดิฉันขอกลับมาถามคุณอานนท์หน่อยนะว่าวิธีการ
เท่าที่เรารวบรวมนะคะของไอลอว์เนี่ยคือคือไอ้คำลักษณะแบบนี้จริงมันดิ้นได้
จะเรียกว่าดิ้นได้ก็ก็เกือบได้นะ เวลา ตัดบทสนทนาจริงๆมันมีหลายอย่างอะ
ถ้าคล้ายคลึงกันก็คืออย่างเช่นการไปกดไลค์แปลว่าเห็นด้วยหรือเปล่า
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวขอโฆษณาเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะสักครู่ค่ะ
มาที่คุณอานนท์ต่อค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่เราบอก
ตกลงมันดิ้นได้ใช่ไหมภาษาเนี่ยสมมุติเวลาต้องสู้คดีกันด้วยวิธีนี้
ผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องภาษาอย่างเดียว
อย่างกรณีของของแม่เนี่ยคือมันว่าเจตนาคืออะไร

สิ่งสำคัญคือเจตนาว่าคุณมีเจตนาที่จะกระทำสิ่งที่เขากล่าวหาหรือเปล่า

แต่ว่าการที่เราพูดอะไรบางอย่างไปแบบว่า
จะเป็นลักษณะตัดบทลักษณะรับทราบหรืออะไรก็แล้วแต่
คือการรับทราบหมายความว่าสนับสนุนไหม
มันมีน้ำหนักมากพอไหมที่จะว่ากลายเป็นคนร่วมกระทำผิดไปแล้วด้วย
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ยังเป็นเป็นสิ่งที่เป็นปัญหาอยู่
เพราะว่าเขาก็ยังแซวมีคนแซวกันนะฮะว่า
สมมุติกรณีคุณซายสมมุติว่าผิดจริงเพราะว่าไปสนับสนุน
ถ้าถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้มีการเรื่องเรื่องโพสต์นะ
ถ้าเฉพาะการไปสนับสนุนไปช่วยเหลืออะไรอย่างนี้
แปลว่าป้าที่ไปหยอดเงิน ก็คือเป็นผู้สนับสนุนด้วยทั้งหมดหรือเปล่า
คนที่ไปหยอดเงินสนับสนุนบริจาคเอาของเอาอาหารไปให้
แปลว่าคนเหล่านี้ก็มีสิทธิ์ถูกดำเนินคดีหรือเปล่า
เพราะว่าคุณไปร่วมสนับสนุนคุณรู้แล้วว่าเขาชุมนุมเรื่องอะไร
แล้วคุณเอาอาหารมาให้ก็แปลว่าคุณต้องร่วมรับผิดชอบตรงนั้นหรือเปล่า
อันนี้เป็นเครื่องหมายคำถามอันใหญ่เลยอะไรอย่างนี้
ถ้าเราใช้มาตรฐานนี้มามาวัด
ไม่ใช่ดูว่าคนที่กระทำเขาได้พูดหรือได้แสดงออกอะไรเข้าข่ายผิดกฎหมายไหม
เป็นเฉพาะบุคคลไปอะไรอย่างนั้นนะฮะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ที่เขาแซวกันในเน็ตนะครับว่าราชมังก็ไม่พออะไรอย่างนี้
มันจะเป็นอย่างนั้นถ้าถ้าใช้กฎหมายด้วยมาตรฐานนั้นเนาะ
แต่ว่าตอนนี้คือเข้าใจว่า ศาลเองก็มีการปรับตัวที่จะจะ ดำเนินการเรื่องนี้อย่าง รัดกลุ่มและระมัดระวัง
แต่สารท่านก็บอกว่าไปออกหมายเรียกตามกระบวนการเสียก่อน
ถ้าผู้ต้องหาเขาไม่มาจึงค่อยออกหมายจับ
ซึ่งจะต่างจากกรณีอย่างกรณีของแม่เนี่ย กรณีของแม่นี่คือโดนออกหมายจับก่อนเลย
แล้วแม่เนี่ยถึงประสานพอรู้ว่าตัวเองถูกออกหมายจับก็ประสานไปมอบตัว
ซึ่งจริงเจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะออกหมายเรียกก่อนได้อะไรอย่างนี้ครับ
เหมือนคดีทั่วไปที่เราเรียงลำดับมาใช่ไหมว่าหมายเรียกก่อนหมายเรียกกี่ครั้ง
คือมันจะต้องมีคือคืออำนาจเขาสามารถที่จะออกได้เลยก็จริง
เพราะว่าเป็นความผิดที่โทษเนี่ยเกินเข้าใจว่าเกินสามปีอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีลิมิตของมันอยู่เพียงแต่ว่าถ้าไม่ได้มีพฤติการอื่นแวดล้อม
คือหมายจับเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเอาคุณไปเข้าคุกนะหมายจับคือเพื่อเอาตัวคุณมาเข้าสู่กระบวนการ
ถ้าคุณจะมาเข้าสู่กระบวนการแล้วอยู่แล้วไม่ได้มีพฤติการเสี่ยง
ก็ไม่มีความจำเป็นคือหมายจับเนี่ย มันจะไปมีผล
อาจจะไปมีผลในเรื่องของการขอประกันตัวว่าถ้าศาลเห็นว่าเออมีการออกหมายจับ
ก็แปลว่าอาจจะมีความเสี่ยงมากกว่าก็อาจจะไปกระทบสิทธิ์เรื่องของการขอประกันตัวในชั้นนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้ขอนอกเหนือจากคดีแม่ขอตามคดีคุณนิดนึงเอา
คดีคุณเยอะนะแต่ดิฉันขอถามถึงคดีที่คุณโดนทำร้ายร่างกายอะ
ตกลงคดีคุณถึงไหนโอ้โหไม่ได้ น้ำไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย
ทั้งสองคดีมีสองคดีด้วยนะมีสองอันนะฮะ คือไม่ใช่คดีจบนะ
คือจับใครไม่ได้นะตำรวจก็จะบอกว่าอย่างอันแรกเนี่ยก็บอก
ใบไม้บังกล้องวงจรปิดอันที่สองที่โดนสาหัสเนี่ย
ไม่เห็นหน้าไม่รู้ว่าเป็นใคร ออกหมายจับไม่ได้
ออกหมายจับไม่ได้ออกหมายเรียกคือจะจับอะไรก็ไม่ได้
ขอยุติการสอบสวน ก็เลย ขอยุติการสอบสวน
ก็คือไม่ตามต่อแล้วเหรอไม่ตามต่อเว้นแต่ว่าจะมีหลักฐานใหม่
ซึ่งหลักฐานใหม่จะมีขึ้นได้ก็ต้องตำรวจก็ต้องทำการสืบสืบสวนสอบสวน
หาคนร้าย คือเท่ากับว่าคดีคุณตอนนี้หยุดแล้ว
หยุดแล้วค่ะไม่ได้ตัวหยุดไม่ไปต่ออย่างเงี้เหรอค่ะ
ครับยกเว้นแต่ว่าตำรวจจะไปดำเนินการในการหาคนร้าย เมื่อไหร่
อีกครึ่งนาทีแล้วสภาพร่างกายของจานิวตอนนี้เป็นไงคะ
อันนี้ฮะโดยภาพรวมเนี่ยก็ก็เกือบปกติก็มีสายตาผมเนี่ย
ตอนนี้ผมก็เสมือนจอประสาทตาข้างนี้เนี่ยจะเสียหายจนมองแทบ
มองเห็นได้ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์นะตอนนี้เหมือนผมเป็นเหมือนคนคนตาข้างเดียวบริยาย
ครั้งนี้มันเหมือนมอง คือเราเราเรามองจากคนนอกเราจะไม่รู้อาการผิดปกติ
แต่ว่าในแง่ของการใช้สายตาจะเท่ากับเหมือนกับเกือบจะเรียกได้ว่าบอดข้างหนึ่งเหรอ

บอกมันเป็นเกี่ยวกับประสาทประสาทมันเสียหายตั้งแต่วันที่โดนตี

ไม้เข้ามาที่โดนเข้ามาที่ตาก่อน

แต่ยังไงเบื้องต้นวันนี้ขอแสดงความยินดีกับแม่ก่อน

วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาใหม่นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ